มาต่อกันเลยนะคะเมื่อวานนี้หลายคนยิ้มหน้าบานก็มี
ผิดหวังต้มดื่มน้ำกินไปแล้วก็มีนะคะสำหรับผลออกลอตเตอรี่นั่นเองนะคะ
วันนี้คนดวงเฮงก็มีคนดวงไม่ค่อยเห็งก็มี
อย่างหนุ่มตั้มวราวุฒินะคะปกติเนี่ยอารมณ์ดีดีนะคะ
แล้วชอบมาเมาส์มอยเลขเด็ดกับพี่แจ๊คตลอดเลยนะ

เมื่อวานนั้นจัดงานวันเกิดพอดี ก็ไปส่องมาเนี่ย
คุณตั้มเขาซื้อเลขสองห้าเป็นเลขวันเกิดเห็นว่ากับสองเจ็ด
นิมิตมาเองว่างั้นนะคะ
แล้วทำไมถึงชอบเสี่ยงดวงนักหนานะคะ
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮหายไปไหนนะคะ
ก็รวมไปถึงปีใหม่มีแพลนไปไหนด้วย
ไปฟังตั้มวราวุฒิจัดป่ะ

งวดล่าสุดวันนี้เลยวันที่มาสัมภาษณ์สิบหกธันวาคม

นี่ดูเอาไว้เผื่อ อันเนี้ย

ผม จริงปะเนี่ย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า
แต่อันนี้เป็นเลขที่ผมคิดว่ามา

อืม มาจากไหนอะ

เราพอจะเล่นพอสนุกขำๆได้ ค่ะนี่เตือนสติกัน มา โอ้ แต่ปรากฏ ว่าออกสองหกแต่ไม่ รู้ เธอ งานวัน เกิดแฟนคลับซื้อให้ แผงหนึ่ง ฉันว่าต้องถูกแหละแต่ ว่านางยัง ไม่มีเวลา ตรวจโอ้นะคะ ก็อย่างที่บอก นะคะก็มี สติ ค่ะ ขำออกไหม ล่ะตั้ม งวดนี้น่ะเป็นไง เออ เฉียดเฉียดนะ ค่ะ ถูกไหมล่ะใน แผงนั้นต้องมีเนาะเออ ดิฉันชอบแฟนคลับนะ รู้จักเอาใจศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ ศิลปินตัวเอง มาแนวไหน เราก็ต้องเอาใจไปแนวนั้นเนาะ แบบนั้น เลย ค่ะแบบนั้นเลยนะคะอะว่ากันไปงวดหน้าค่ะ